เดี๋ยวเราจะติดเชื้อเดี๋ยวเราจะแย่กันหมด

ใครที่เคยไปใกล้ชิดสัมผัส

คุยกับชายคนนี้ถ้ามีนะถ้ามี จะได้เอาตัวมากักมันปิดไม่ได้
ไอ้ที่จะไปล่ำไปลือกันว่าโอ้ยมีคนติดเรือนจำโน้นเรือนจำนี้
เดี๋ยวเราจะติดเชื้อเดี๋ยวเราจะแยกกันหมดมันเป็นไปไม่ได้
ไปแย่ไปแยงอันนี้ผมคิดเอง อุ้ยถ้าเราติดโควิดกันจะทำยังไงเนี่ย
เดี๋ยวมันจะแยกกันไปหมดหรืออะไรยังไงไปปล่อยคงปล่อยข่าว
หนึ่ง มันจะทำให้พวกเราเนี่ยจิตตก ในยามนี้เนี่ยจิตใจสำคัญ
เราต้องเข้มแข็งหนึ่ง สุขภาพเราต้องดีป่วยไข้อื่นที่ไม่ใช่โควิด
เราก็ไม่ควรจะเป็น เพราะเดี๋ยวเป็นแล้วเขาจะสงสัยเราจะเป็นโควิด
เราก็ไม่ควรเป็นต้องแข็งแรงสองจิตใจเราต้องไม่ตก
ที่สำคัญก็คือเราต้องบอกกับญาติญาติของเราภายนอก ส่งสัญญาณบอกออกไปว่า
พวกเราสบายดี เป็นห่วงคนข้างนอก อย่าตื่นตระหนก
ใครมาพูดจายุแยงปล่อยข่าวถ้ามันจะมีว่าที่นี่มีโควิดอะไรยังไง
หนึ่งเป็นไปไม่ได้อย่างที่ผมบอกไป สอง ผมเชื่อว่า
พระราชกำหนดบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยยังเอาผิดคนข้างนอกเลยว่าเสนอข่าวเท็จ
ถ้ามาเที่ยวซุบซิบกันพูดเรื่องไม่จริงเนี่ยโอ้ย
โทษหนักหนาสาหัสเผลอๆโดนโทษทันเพิ่มยิ่งกว่าโทษที่รับอยู่ซะด้วยซ้ำไป
เพราะฉะนั้น อย่าไปหลงกล